มีผู้ปกครองของเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบนะคะ
บอกว่าถูกเพื่อนบ้านเป็นผู้เท่าแล้วอะ

กระทำอนาจารย์เด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบ
ตอนแรกน้องไม่ยอมบอกพ่อแม่
แต่สุดท้ายก็เค้นถามจนน้องก็ยอมบอกนะคะว่าถูกล่วงละเมิดถูกทำอนาจารย์
คุณพ่อให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าธันวาคม ช่วงก่อนเที่ยง
ลูกสาวคนโตอายุเก้าขวบค่ะชื่อว่าน้องเอนามสมมุตินะคะ
เล่นอยู่กับน้องบีอายุเจ็ดขวบซึ่งเป็นน้องสาวเล่นกันอยู่ข้างบ้าน
จากนั้นค่ะเพื่อนบ้านชื่อว่านายสายทองอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ
เรียกน้องเอให้ไปหาที่สวนห่างจากบ้านไปประมาณร้อยเมตร
ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะผู้ใหญ่เรียกก็เลยปั่นจักรยานออกไปหา
พอพ่อกลับมาจากทำธุระไม่เห็นลูกอยู่ที่บ้านก็ออกไปตามหานะคะ
แต่ลูกอะปั่นจักรยานกลับมาบ้านเองพ่อก็เลยสงสัยว่าเออลูกหายไปไหน
ทำไมอยู่ดีปั่นจักรยานกลับมาตอนนี้
ตอนแรกลูกก็โกหกว่าไปเล่นบ้านเพื่อน

สุดท้ายลูกก็ยอมเล่าให้ฟังค่ะ

แล้วก็เอาอวัยวะเพศถูของน้องจนเสร็จ
น้องก็บอกว่ามีน้ำ พุ่งออกมาใส่หน้าท้อง
แล้วก็พอเสร็จแล้วน้องก็เอาผ้าเช็ด
แล้วพอใส่กางเกงแล้วก็ ตาคนนี้ก็ยื่นตังค์ให้ร้อยหนึ่ง
นี่ เราให้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราไปที่บ้านหนองไผ่หมู่สิบสาม
อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
พอไปถึงเนี่ยค่ะบ้านของผู้ปกครองของน้องผู้หญิงอายุเก้าขวบ
ที่บอกว่าถูกคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าทำอนาจารย์บ้านล็อกนะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะไม่มีคนอยู่ครับไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าครอบครัวของน้องเนี่ยพาลูกไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอนางรอง
เพราะว่าต้องให้ปากคำกับสหวิชาชีพกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ต้องให้คุยกับอายการด้วยนะคะ
ส่วนบ้านของคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะ ทางหลานของคุณตาบอกว่าคุณตาป่วย
เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดธันวาคมคุณตาเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันและความดันขึ้น
ต้องไปโรงพยาบาล แต่ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่สงวนจันทโยธีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
ผู้ใหญ่สงวนบอกว่าตอนแรกทุกคนในหมู่บ้านไม่เชื่อคำพูดของเด็กนะคะ
เพราะนิสัยของตาสายทองเป็นคนดีรักครอบครัว
ไม่น่าจะไปก่อเหตุแบบนี้ก็เลยบอกให้ครอบครัวของน้องเนี่ยค่ะ
พาตัวน้องผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันไปตรวจร่างกาย
ผลตรวจร่างกายก็ไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
วะเพศก็ไม่ได้ฉีกขาด ไปป่าอ้อย แล้วก็เด็กเขาก็บอกว่าให้ปูผ้า นะตามที่ให้ปูผ้าแล้วก็ ถอดผ้า แล้วก็มีการล่วงละเมิดไหมไม่ก็มีน้ำออกไหมมีสีอะไรสีขาวนี่เด็กให้การแค่นี้ครับ เด็กให้การกับคุณหมอนะแล้วญาติ
เขามาแจ้งผมอย่างนี้คุณลุงคนนี้นะเป็นลูกบ้านผมผมพอรู้อยู่เพราะว่า
แกไม่ใช่ใจเป็นชอบเรื่องอนาจารย์เรื่องลามกอะไรไม่ใช่

เรื่องที่จะล่วงละเมิดนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นไม่น่าจะใช่
โดยความคิดส่วนตัวนะเพราะผมจะฟันทงเลยก็ไม่ใช่
เพราะผมไม่เห็น ไม่ใช่ เมียเขาก็มี

ใช่ต้องไปถามตาต้องไปหาตา
ทีมข่าวของเราไปนะเจอไหมฮะเจอตัวนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยรู้มาว่าคุณตาเนี่ยไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหนองหง
เพราะว่าป่วยเป็นโรคประจำตัวก็อยู่โรงพยาบาลจริงจริงครับ
คุณตาบอกว่าเรื่องที่น้องผู้หญิงวัยเก้าขวบบอกทุกคนในหมู่บ้านเป็นเรื่องจริง
ยอมรับเหรอยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
แต่ตาสายทองวัยเจ็ดสิบห้าบอกว่ามันไม่ได้ล่วงเกินถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กัน
เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะมันเริ่มจากที่ตาเองเนี่ยไปอยู่ในไร่อ้อย
แล้วน้องเด็กผู้หญิงวัยเก้าขวบเนี่ยเดินมาหา ขอเงินไปซื้อส้มตำ
ที่ผ่านมาน้องก็มาหาตาอยู่บ่อยมาเล่นมาขอเงินเป็นประจำ
ทุกครั้งที่น้องมาขอเงินตาก็ให้เงินตลอด
จังหวะที่คุยหยอกล้อกันไปมานี่แหละ ไม่รู้นึกยังไง จู่ๆมือขวาก็ไปจับอวัยวะเพศของน้อง

แล้วก็บอกให้น้องนอนลงกับพื้น
ตาเนี่ยเอาเสือมาปูให้น้องนอนแล้วก็บอกให้น้องถอดเสื้อผ้าออก

น้องก็ทำตาม น้องไม่ได้ขัดขืน ไม่ได้ร้องให้ใครมาช่วย
เด็กเก้าขวบอะค่ะเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบ
ตาบอกว่าตาก็เลยตัดสินใจ
ก็ไม่ได้ข่มขืนน้องนี่ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศน้องนี่
แค่จับอวัยวะเพศแล้วช่วยตัวเองอะ
ได้ไปทำอะไรเด็กมันไหมครับ

บ้างหรือจับตรงไหน เออ หยอกเล่นไปเฉยๆนี่แหละ อืมจับตรงไหนตาจำได้ไหม

ผมไม่ได้ทำของเขาเขาทำของผมเอง อ๋อ

ครับ
โอ้โห ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรวิเศษพันธ์สารวัตรสอบสวนสพนหงษ์
บอกว่าตอนนี้ได้คุยกับน้องผู้หญิงวัยเก้าขวบผู้เสียหายนะคะ
คุยร่วมกับทางเจ้าหน้าที่พมทางสหวิชาชีพผลการสอบปากคำเนี่ยค่ะ
น้องเขาบอกว่าถูกตาสายทองเนี่ยพูดจาหวานล้อม
คล้อยตามยอมถอดเสื้อผ้าแล้วก็ให้ตาสายทองช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่
ไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศผลตรวจไม่มีร่องรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศของน้อง
ไม่มีคราบอสุจิติดค้างที่ช่องคลอด
พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับตาสายทอง

บอกว่ารอให้ตาหายป่วยออกจากโรงพยาบาลก่อน

คือต้องฟังข้อมูลจากฝั่งของคนที่ถูกกล่าวหาด้วย

กระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
โทษก็จำคุกไม่เกินสิบปีนะโทษก็หนักอยู่นะคะ

ผ่านอะไรมาเยอะแยะอะไรกับตอนอายุเจ็ดสิบห้าก็ไม่รู้